มาดูเรื่องนี้กันหน่อยน็อตทิพย์คุณผู้ชม
วันก่อนเสนอไปนี่โอ้คุณผู้ชมก็มีความเห็นหลากหลายเกี่ยวกับน็อตทิพย์แล้วทางผู้รับเหมาก็ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นการทำให้สวยงาม
ก็จะไปแก้ไขเพราะว่าคนที่เห็นแล้วเขาเกิดความไม่มั่นใจคนที่ไม่รู้นะคะก็อาจจะกังวลถึงเรื่องความปลอดภัย
ปรากฏว่าก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะน็อตทิพย์ที่สะพานลอยย่านบางบัวทอง
แต่ว่ามันไม่จบค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ได้ทำทุกจุด
นี่ค่ะคุณวรชัยพัฒพาน เขาขี่เป็นผู้ขับขี่รถ จักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่วินสะพานลอยฝั่งขาเข้าถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
อยู่ใกล้ใกล้กับสะพานลอยน็อตทิพย์กลายเป็นชื่อสะพานลอยไปเลยนะคะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเห็นว่าเมื่อวานมีช่างมาซ่อมแล้วนะคะ
แต่ตอนที่เห็นก็คือช่างเนี่ยซ่อมจุดขึ้นลงก็คือเอาเพจที่เป็นน็อตทิปออกแล้วก็แก้ไข
แต่ไม่ทราบว่าด้านบนสะพานลอยเนี่ยแก้หรือยังอ่าผู้สื่อข่าวเราก็ขึ้นไปดูบนสะพานลอย
ก็พบว่าจุดขึ้นลงทั้งสองฝั่งฝั่งละสิบหกจุดเนี่ยแก้ไขแล้วคุณณัฐพงศ์
แต่ว่าด้านบนสะพานลอยเนี่ยมันยังมีอีกมีอีกห้าสิบสองต้นยังคงมีสภาพเป็นน็อตทิพย์อยู่
นี่ค่ะคือมันสามารถที่จะเอามือเนี่ยสอดเข้าไปข้างล่างได้เลยคือเพจมันลอยอยู่
เพราะฉะนั้นคนที่เห็นเนี่ยดิฉันว่ามีความคิดแน่นอนว่ามันไม่ได้ล็อกอะไรหรือเปล่า
แต่จริงเขาชี้แจงแล้วแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันยังไม่สร้างความสบายใจนะ
เพราะฉะนั้นก็ยังสร้างความหวาดภาวะให้คนอยู่เหมือนเดิม

สะพานลอยแห่งนี้เนี่ยอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นการก่อสร้างเพิ่มเติมช่วงโครงหลังคากันฝน
ผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็สร้างโครงหลังคากันฝนครอบทับสะพานลอยเดิมนะคะ
ซึ่งก็ปรากฏว่าน็อตทิพย์ที่เห็นเนี่ยมีการชี้แจงจากผู้รับเหมาว่า
ทำให้สวยงามโดยเติมโดยที่ความแข็งแรงของสะพานเนี่ย
มีน็อตเดิมยึดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นปัญหาอะไร
แต่น็อตทิพย์เนี่ยคือทำเนี่ยมันลอยขึ้นมาอย่างนี้
คือก็อาจจะน็อตเหลืออะไรอย่างนี้นะคะ
เอามาแปะให้สวยงาม แต่ยังแก้ไม่หมดนะคะ
รบกวนไปแก้ให้หมดด้วยค่ะ
ที่บอกว่าจะทำให้มันสวยงามไอ้ลอยแบบนั้นมันสวยงามไหมล่ะนะครับ
ผมว่าคุณผู้ชมก็มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว